เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวของดาวตลก
อย่างพี่เท่งเถิดเทิงกับภรรยานะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวลือออกมาหนาหูเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่มีข่าวว่าตลกหนวดดกแอบกุ๊กกิ๊กสาว
ชี้เบาะแสด้วยแล้วก็ลบทิ้งไป
คนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะรวมไปถึงคุณมดภรรยาของหม่ำจกมกค่ะ
ได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับข้อความว่าอยู่ข้างเสมอแต่แอบดูห่าง
ซึ่งจนถึงตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นที่หลายคนยังเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่
แล้วก็ล่าสุดค่ะยิ่งทำเอาชาวเน็ตสงสัยกันไปใหญ่อีกในความสัมพันธ์ของบ้านนี้นะคะ
เมื่อภรรยาของพี่เท่งเนี่ยโพสต์ภาพหมู่ไปร่วมปาร์ตี้กันที่ร้านอาหารของพี่โหน่งชะช่ามาเป็นข้อความบอกว่า
อยู่บะหมี่นงนะฮะแต่ว่าภาพดังกล่าวเนี่ยนับดูแล้วนับหูนับตานับคน ขาดไปนะฮะ มันขาดขาดไปใช่ไหม
ไม่มีพี่เท่งร่วมเฟรมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าประเด็นร้อนที่ยังไม่เคลียร์กันชัดเนี่ย
ยังไม่จบดีหรือเปล่านะฮะบันเทิงไทยรัฐก็ขอให้เป็นแค่เรื่องที่เข้าใจผิดกัน
ขอให้เคลียร์กันลงตัวแล้วกันนะคะ
เอาให้กำลังใจกับทุกฝ่ายแล้วกันนะจ๊ะ
คือหลายคนเป็นห่วงแหละด้วยความว่าเป็นตลกซุปตาด้วย
ในเรื่องของกับแก๊งสามชาติเนี่ยหลายคนให้ความสนใจในความว่า
เล่นมุกตลกจริงเล่นมุกเจ้าชงเจ้าชู้จริ
แต่ว่าชีวิตจริงของทุกท่านเนี่ย

ซึ่งพอเกิดเรื่องแบบนี้หลายคนก็เลยอยากรู้ว่า
แล้วจริงเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวจริงหรือเปล่านะคะ เออนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้ภรรยาของคุณแทนก็โพสต์ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะ

แต่เดี๋ยวจะบอกว่าตอนเย็นห้ามพลาดบันเทิงไทยรัฐ
เห็นว่ามีประเด็นแซ่บเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน นั่นแหละค่ะ